เหมือนกับ คนเร่ร่อนนะเป็นชายเร่ร่อนเสพยาเสพติดจนหลอนจนคลั่งในพื้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงราย
ล่าสุดวันนี้คลั่งหนักนะฮะไปไล่ทำร้ายชาวบ้านคนหนึ่งที่เป็นผู้หญิง อายุห้าสิบสี่ปีเป็นคุณป้า ค่ะ
คือถูกไล่ฟันไล่ทำร้ายเนี่ยจนแกไปพลัดตกเขาเสียชีวิตอะ อืม
นี่นะฮะสพเมืองเชียงรายก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ เป็นพื้นที่หมู่บ้านแม่สลักในพื้นที่ตำบลห้วยชมพูอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนางละลิดาหล่อตระกูลชัยอายุห้าสิบสี่ปีนะครับ เนี่ยแกกลิ้งตกลงมาจากเขานะฮะ
เป็นเนินเขาที่อยู่ห่างจากถนนประมาณห้าสิบถึงหกสิบเมตรนะครับแล้วก็เสียชีวิต
ส่วนสภาพศพเนี่ยมีบาดแผลถูกฟันที่กลางศีรษะหนึ่งแผล เหนือ เหนือราวนมด้านซ้ายหนึ่งแผลที่หน้าแข้งด้านซ้ายอีกหนึ่งแผล
รวมสามแผลด้วยกันนะครับ คนก่อเหตุเนี่ย
นี่ฮะที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ นี่ตำรวจกับชาวบ้านเนี่ย
เขาไล่ตามตัวจนจนเจอนะฮะไปอยู่แถวป่าใกล้ที่เกิดเหตุ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ คือในคำปังเนี่ย
พอเห็นชาวบ้านเห็นเจ้าหน้าที่เนี่ยวิ่งหนีนะฮะ
แล้วไปกลิ้งตกดอยนี่จนเนื้อตัวแบบขมุกขมอมบาดเจ็บ
แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือด้วยนี่ฮะ
นายคำปังบอกใช้มีดเนี่ย ฟันป้าลาลิดาจริง
แกเนี่ยบาดเจ็บแล้วก็กลิ้งตกเนินเขาลงมาเสียชีวิต
โอ้โห นี่ยอมรับสารภาพแบบนี้เลยเหรอ
นี่ฮะแล้วเป็นคนเร่ร่อนที่เร่ร่อนเต็ดเตะอยู่ในหมู่บ้าน
แต่เล่ร่อนแต่มีเงินซื้อยาซื้อยาเส้นมีมือถือด้วย
เนี่ย แล้วมันก็เกิดเรื่องขึ้นจนได้

บ้านบอกอยู่มาตั้งแต่เล็กจนโตเนี่ยฮะ ก่อนเกิดเหตุในคำปังนี่คลุมคลั่ง
นะครับเอามีดไล่ฟันผู้ตายจนเขาวิ่งหนีพลัดตกเนินเขาสามีเนี่ยเห็นก็รีบเข้าไปดูภรรยา
ตอนนั้นก็เลือดเต็มตัวและบาดแผลถูกฟันเยอะไปหมดนะครับ

เรียกเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล

ส่วนตัวคนก่อเหตุไปหลบซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่สวนแถวนั้นนะครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร
ใช้มีดขอฟันนะฮะส่วนมีดที่เจอในกระเป๋าเนี่ยมีดทำครัว
แล้วมีมีดอีกคือ พกมีดเยอะเหลือเกิน
ท่านผู้ชมครับตำรวจคุมตัวคนก่อเหตุไปโรงพยาบาลก่อนนะครับ
เพราะว่า ตอนวิ่งหนีนี่กลิ้งตกดอยมาบาดเจ็บก็ต้องไปรักษาอาการก่อน

แล้วก็ให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดไปด้วยเลย

ปัสสาวะสีม่วงครับมีสารเสพติดในร่างกาย
ทางโรงพยาบาลแจ้งว่าผู้ต้องหายังไม่สามารถออกจากโรงพยาบาลได้นะครับ

ตำรวจอายัดตัวไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวไปสอบปากคำ
ดำเนินคดีตามขั้นตอนต่อไป
ขณะเดียวกันวันนี้ครอบครัวรับศพของป้าละลิดามาแล้วนะฮะ
หลังถูกส่งไปชนะสูตรอย่างขั้นตอนชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอน
ก็รับมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักแล้วครับ
ในพื้นที่บ้านแม่สลักท่าเรือ
ก็ประกอบพิธีอย่างเรียบง่ายนะครับ

ภรรยาเนี่ยขับรถมาส่ง
เพื่อให้มาพ่นยาฆ่าย่าที่ไร่ข้าวโพดอ่า
แล้วภรรยาก็จะขับรถกลับ นะ
พอกลับมาก็มาเอาข้าวเนี่ย
ไปส่งให้กับญาติที่ทำไร่อยู่อีกเนินเขาหนึ่ง

จังหวะที่ภรรยาขับรถเอาข้าวไปให้ญาติ

ที่เป็นคนเร่ร่อนในหมู่บ้านเนี่ย
เดินไปขวางหน้ารถภรรยา
แล้วตรงไปทำร้ายภรรยาเลยนะครับ

เหมือนคนร้ายเนี่ยใช้ท่อนไม้เนี่ยทุบภรรยาก่อนหนึ่งครั้งด้วย
แล้วก็มีฟันมีการพยายามวิ่งหนีนะฮะ

พอล้มลงตกเขาไปแล้วเนี่ยคนก่อเหตุยังวิ่งตามไปทำร้ายอีกจนเขาเสียชีวิต
อยู่ประมาณอีกสิบห้าเมตร กับจุดจอดรถ
ผมนึกว่าไม่มีอะไรผมก็มองดู
ก็ได้ยินเสียง แฟนพูดภาษาลาหูว่า

แปลว่าคืออย่าทำ
อย่าทำนะคุณอย่าทำอย่าทำฉันนะแบบนี้นะครับ
ไม่ตะโกนบอกผมก็ วิ่งลงไป
วิ่งวิ่งลงไปอีกฝั่งหนึ่ง ลงห้วย อีกสวนหนึ่ง
แล้วก็ผมตาผมก็มองดูแฟน
แฟนก็วิ่งหนี วิ่งหนีไปผู้ชายคนนั้น

ไอ้คนนั้นมาซ้ำต่ออีกสองครั้ง
ครอบครัวจะ สวด ตั้งบำเพ็ญกุศลศพหนึ่งคืนนะครับ
เดี๋ยวจะหารือกันอีกครั้งนะครับว่า
จะชาปนกิจพรุ่งนี้หรือว่าจะฝังนะฮะ